จะต้องไปดูกันว่าเป็นวิทยาศาสตร์หรือมูเตรู
วันนี้มีคนเขาพูดกันมากมายเกี่ยวกับความร้อน
ความร้อนเนี่ยไปพบในกุฏิเจ้าอาวาสฮะ
เฉพาะจุดที่วางรูปวางเหรียญหลวงพ่อพัฒน์
หลวงพ่อพัฒน์นี่หลังช่วงหลังนี้มีคนพูดถึงกันเยอะพอสมควร
ใช่จริงครับผม
เหรียญหลวงพ่อพัฒน์ใช่หมด หากันอยู่ รู้สึกเหรียญหลวงพ่อพัฒน์คนก็หากัน
ผู้สื่อข่าวเขาบอกเกิดสิ่งผิดปกติภายในกุฏิเจ้าอาวาสวัดสับ
หลังจากพบไอร้อนปริศนาเกิดขึ้นถึงสองจุด
ซึ่งไอร้อนปริศนาเนี่ยเกิดขึ้นในกุฏิของพระครูสิริพัชโรภาส
เจ้าอาวาสวัดสับสมอทอดเนี่ยท่านอายุเจ็ดสิบปี
เมื่อนำเครื่องเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ยไปตรวจวัดความร้อน
เขาไปวัดตรงไหนโคนเสาโคนเสาของกุฏิเจ้าอาวาสนะฮะ
แล้วก็แถวห้องนอนของเจ้าว่า ความร้อนอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ขึ้นไงไม่รู้สามสิบแปดเนี่ยตัวเลขตัวเลขเหมือนไข้ขึ้นเลยอะ รู้สึกเป็น
ทำงานไม่ได้นะ ครับผม โอ้โหนี่ร้อนนะรู้สึกเป็นไข้ขึ้นมาทันที
ค่อยขึ้นเรื่อยนะครับคุณผู้ชม แล้วเขาก็ไปวัดตรงอื่น
รอบห้องอัคเคมันก็ต้องมีแบบว่าการตรวจวัดถูกต้องไหม

รอบห้องน่ะอยู่ที่ประมาณสามสิบสองอืมแต่จุดที่วางเหรียญอะ
นั่นแหละเมื่อกี้เนี่ยสามสิบแปดไปสูงสุดที่สี่สิบสององศาเซลเซียส นะฮะ ครับ
ซึ่งจุดที่พบไอร้อนเนี่ยหากนำมือหรือเท้ามาสัมผัสจะรู้เลยว่า
เฮ้ยมันร้อนอย่างชัดเจนเลย
โดยพระครูสิริพัชโรภาสเนี่ยนะฮะเจ้าอาวาสให้ข้อมูลความร้อนเนี่ย
ได้เกิดขึ้นมาประมาณเดือนกว่าแล้ว
ซึ่งจุดที่เกิดความร้อนทั้งสองจุดเนี่ยเป็นจุดที่วางรูป
และเหรียญปลูกเสกขององค์หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด่านจังหวัดนครสวรรค์
ตอนแรกเนี่ยพระเขาบอกไม่ใช่เป็นมูเตรลูหรอก
กลัวตาย กลัวกระแสไฟฟ้ารัดวงจร เพราะว่าเดี๋ยวนี้สายไฟเก่าๆมันมีโอกาสกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้บ่อยเหมือนกัน ใช่ครับ
ก็ไปเรียกช่างไฟเนี่ยให้มาตรวจสอบนะฮะแล้วก็ไปดูซิให้ย้ายจุดของสายไฟต่างออกจากเสา
แต่ความร้อนย้ายเสร็จแล้วนะความร้อนก็ไม่หายไปความร้อนก็ไม่หายไป
โดยก่อนหน้านี้ไม่นานอะเขาบอกว่าหลวงพ่อบอกอัตมาก็ฝันเป็น อัตมาฝันเห็นหลวงพ่อพัด ครับ
ซึ่งท่านเนี่ยได้เรียกไปพบจึงได้นำรูปแล้วก็เหรียญปลุกเสกของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยย้ายเข้าไปไว้ในโบสถ์
พร้อมทั้งอยากให้มีหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบหาความจริงแล้วเข้าพิสูจน์ว่าความร้อนเนี่ยมันเกิดจากอะไร
อาจารย์ออสเขาบอกว่าที่สำคัญคือสันนิษฐานได้ว่าการเกิดความร้อนแบบนี้เนี่ยเกิดจากก๊าซสะสมที่อยู่ใต้ดิน
ทำให้เกิดความร้อนได้บางพื้นที่เป็นแบบนั้นแล้วก็เคยมีข่าวมาแล้วว่ามันมาจากชั้นใต้ดินนะฮะหรือว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นจุดที่มันรวมแสงพอดีมุมที่มันรวมแสงพอดีเนี่ยถ้าสมมติพระอาทิตย์มาปุ๊บแล้วมันเป็นจุดรวมแสงของพื้นที่ตรงนั้นก็สามารถเกิดความร้อนได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะ